นี้ต่อเนื่องค่ะจากคลิปที่มีการปรากฏในสื่อโซเชียลและมีเดียนะคะ
มีชายห่มจีวรทำพิธีคล้ายกับร่างทรงมาประทับอะค่ะ
เต้นไร่รำประกอบเพลงฮินดู ทีนี้ก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสม
ซึ่งจากการตรวจสอบยังพบว่าชายคนดังกล่าวเนี่ยเป็นพระสงฆ์จริงด้วยนะคะ
และล่าสุดก็ได้แสดงความรับผิดชอบด้วยการลาศิกขาแล้ว
อ้างบอกว่าไม่ต้องการให้วงการสงฆ์นั้นหม่นหมองค่ะไปติดตามจากรายงานค่ะ
พระสุชาติธรรมกาโมไลฟ์บอกลูกศิษย์ลูกหาก่อนเตรียมสละสมณเพศ
หลังปรากฏภาพของเขาตามสื่อต่าง
ทำพิธีคล้ายร่างทรงองค์ประทับบูชาเทพเจ้า
ร่ายมนต์และกระทำสิ่งต่างที่ผิดแผกออกไปจากวัดปฏิบัติของสงฆ์
และหลักคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
จนเป็นที่วิจารณ์อย่างกว้างขวางถึงความไม่เหมาะสม
ทำให้อดีตพระสุชาติเจ้าสำนักปฏิบัติธรรมธรรมกาโม
ศิวะอิสวนมหาเทพตรีมุรติ
ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ตะบนคุยม่วงอำเภอบางรกรรมจังหวัดพิศนุโลก

โดยให้เหตุผลว่าไม่ต้องการให้วงการสงฆ์
และพุทธศาสนามัวหมอง
หลายพฤติกรรมของอดีตพระสุชาติหรือนายสุชาติสิงห์ลอ

ไม่ว่าจะเป็นการบูชาไฟแล้วไล่ลำหมุนรอบตัว
การประกอบพิธีกรรมให้บรรดาลูกศิษย์เต้นแรงเต้นกา
แตะเนื้อต้องตัวสตรีขณะครองสมณเพศ

ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่พระสงฆ์ไม่สมควรกระทำอย่างยิ่ง
ก็คือทำแบบนี้ทำแบบนี้
แล้วมือสองข้างก็จะถือดอกดาวเรือง
แล้วก็ขอพรบารมีหมุนขอพรทั้งสี่ทิศ

คือขอพรบารมีคือในสามโลกธาตุ

ก็คือคณะโซฮาท่านเขาได้ร้องสันเสริญขอพรเทพอยู่ในช่วงนั้นพอดี

ญาติโยมที่เขาศรัทธาก็มาขอพรบารมีขอ
ขอให้เปิดให้เสริมบารมีให้ก็คือ
มันจะเป็นแท่งเป็นแท่งเจิมจิ้มลงไปที่
ผาก แล้วโดนไหมฮะโดนโดนหน้าผากของศรีกาไหมครับหรือว่า

เราเป็นต้นต่อในเหตุ
เราต้องรับผิดชอบก็คือศึก ศึก ศึกลาศิกขา
เพื่อให้จบลง

แม้ตัวเองไม่เหลือจีวรหรือความเป็นพระแล้ว
แต่จะเปลี่ยนเป็นนุ่งขาวห่มขาวแทน
และยังจะทำตามคำมั่นสัญญาเดิมที่ให้ไว้กับตัวเองว่า

ตอนนี้ก็ขอตายในผ้าขาวแทน
และจะปฏิบัติธรรมถือศิลป์ทุกอย่างเหมือนเดิม

ซึ่งเป็นมรดกตกทอดจากพ่อแม่

ก็จะมอบให้พุทธศาสนาต่อไป
และจะไม่ขอตอบโต้คำวิจารณ์ใด
หากใครจะคิดว่าเขาใช้ผ้าเหลืองหากิน
ขณะที่ประหลัดอำเภอบางรกรรมพร้อมผู้นำชุมชน
เดินทางมาตรวจสอบสถานปฏิบัติธรรม

จึงจะเอาผิดนายสุชาติได้
โดยขณะนี้ได้ให้ผู้ใหญ่บ้านประกาศ
แจ้งชาวบ้านในชุมชนว่าอดีตพระสุชาติ

หลังจากนี้หากใครจะแจ้งความร้องทุกข์

ประเด็นนี้จึงยังเอาผิดไม่ได้
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน